ที่เพิ่งลาออกมาจากภักดิ์ประชาธิปัตย
ได้ไปยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งพักการเมืองขึ้นใหม่แล้วนะครับ

ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
นายกรจาติกวณิชอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ให้นายอัธวิทย์สุวรรณภักดีหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรค
ไปยื่นเอกสารต่อกกตเพื่อขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคกล้า
ชูหลักสตาร์ทอัพเน้นลงมือทำ
โดยนายอรรถวิทย์ระบุว่าชื่อพรรค
มาจากความเห็นของประชาชนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน

จากนี้เตรียมรวบรวมผู้ก่อตั้งพรรคให้ครบ ห้าร้อย คน
คาดว่าจะจัดประชุมใหญ่ได้ในต้นเดือนมีนาคมนี้
ยืนยันมีเป้าหมายลงสู่สนามการเลือกตั้งครั้งหน้า

เพื่อรองรับสมาชิกพรรคอนาคตใหม่หากถูกยุบ

มันจำเป็นต้องใช้เวลาในการที่เราเข้าใจมัน
แล้วก็พักนี้เป็นพักเปิดกว้างนะครับ
ให้กับคนทุกคนที่มีความคิดสร้างสรรค์

ก็คือว่าหากหากพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
มีเข้ามาพูดคุยก็พร้อมรับ
คือไม่ได้อยู่ในความตั้งใจตั้งแต่ต้นนะครับ
ว่าจะเข้ามาสู่การเมืองในยุคการเลือกตั้งนี้

ในการทำความเข้าใจกับสังคมเรื่องปฏิบัตินิยม

ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
กล่าวระหว่างการแสดงปาตกถา
เรื่องการยกระดับพักการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมือง
ระบุพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการยอมรับ
ว่าเป็นพรรคที่มีความเป็นสถาบันทางการเมืองมากที่สุด
ที่ผ่านมาต้องเผชิญกับคดียุบพรรคมาแล้วถึงสองครั้ง

ส่วนคนในพักต้องไม่หวั่นไหวเมื่อเจอปัญหา
ไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่คิดทิ้งพรรค
ไม่ว่าพรรคจะขึ้นหรือจะลง
ถ้าผู้บริหารพักใจสอก็คงคิดว่าพักไปไม่รอด
ด้านนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ยืนยันความพร้อมเตรียมจัด สิบหก ขุนพล
ขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจหกรัฐมนตรี
วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
โดยใช้กลไกในฐานะฝ่ายค้าน
เปิดโปงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ภายใต้ปฏิบัติการพินอคคิโอ
ซึ่งจะยึดเอกสารพยานแวดล้อม
มาอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ตรงประเด็น

ว่าแม้ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ที่สารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
ในคดีกู้เงินของพรรคอนาคตใหม่

จะไม่ส่งผลกับการอภิปราย
เพราะจะขอเดินหน้าอภิปรายนอกสภาต่อไป

ว่าพวกเราหนักแน่นและมั่นคง
ไม่ว่าจะยุบพักหรือไม่ยุบพัก

กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้อภิปราย

ไม่ได้เป็นสอสอไม่ได้เข้าสภาอภิปรายไม่ได้
ก็จะนำมาอภิปรายนอกสภา
ขณะที่นายอิทธิพรบุญประคอง

ทำสำนวนฟ้องร้องคดีอาญาพรรคอนาคตใหม่
ว่าขณะนี้คณะกรรมการไต่สวน
ส่งเรื่องมาให้กกต.พิจารณาแล้ว

ให้พิจารณาประเด็นอื่นเพิ่ม
ยืนยันเรื่องเงินกู้กับเงินทดลอง
แตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้ว

ยื่นฟ้องกกตต่อศาลทุจริตนั้น
ประธานกรกตระบุไม่รู้สึกกังวล
เพราะเจ้าหน้าที่เตรียมไปชี้แจงต่อศาล
ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อยู่แล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน